คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มันมีข่าวหนึ่ง
เป็นข่าวดังมากคุณภาคภูมิว่ามีบ้านหลังหนึ่งแถววงเวียนใหญ่
มีเหตุการณ์ฆ่ายกครัวตายห้าศพในบ้านหลังนี้
แล้วก็สภาพคือน่ากลัวมากนะคะคือสามศพเนี่ยผูกคอ
อีกสองนอนคลุมผ้าไว้
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าหัวหน้าครอบครัวพ่อเกิดอาการเครียด
ฆ่าสมาชิกครอบครัวแล้วก็ฆ่าตัวตายตามมีจดหมายลาตาย อืม
แต่สุดท้ายบ้านหลังเนี้ยที่เกิดเหตุเนี้ย เขาปล่อยให้เช่า

ใช่ แล้วคนก็ไม่รู้ไอ้คุณภาคภูมิมันตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด อะ

เข้าไปทำความสะอาดแล้วกำลังจะอยู่แล้วอะ
แต่สุดท้ายเขาได้ยินเสียงประตูเปิดปิด
ได้ยินเสียงคนเดินทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย
เขมสอนสามทุ่มครึ่งแล้วนะ

จริงเนี่ยทำไงอะ

สุดท้ายเนี่ยทีมข่าวของเราก็เลยไปถามคนที่เขาตัดสินใจเช่าอะค่ะ

นางสาวมนสิชาเจ้าเจ็ดเขาเป็นคนร้อยเอ็ดนะคะ
ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกศิลป

เขาก็ออกตระเวนหาบ้านเช่าใช่ไหม

บ้านหลังนี้ สี่พันห้าร้อย เองเดือนนึงอะ

ทำความสะอาดเมื่อยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง

มีเสียงคนเดินอยู่ข้างบน
มีเสียงประตูห้องนอนเปิดปิดเปิดปิด

เป็นบ้านหลังใหญ่แล้วอยู่ด้วยกันหลายคน

สี่พันห้า ใช่ไงมันถูกแล้วมันใกล้สุดท้ายเนี่ย
เธอเห็นข่าวโอ้โห ออกจากบ้านแทบไม่ทันนะคะ

ชวนกันขึ้นไปดูบนบ้านนะคะ หนูก็ถามว่าคือเขาได้บอกอะไรไหมเพื่อนก็บอกไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคราวเนี้ย ก็เพื่อนทุกคนก็ตกลงที่จะอยู่ ครับ

นั้นก็นั่งคุยกันสักพัก

อยู่ แล้วก็มีแบบ

แล้วก็เสียงคนเดินอยู่บ้าน

ครับช่วงนี้เป็นเวลากี่โมง
ประมาณจะบ่ายสามค่ะ

มาเรียบร้อยค่ะคือมาทำความสะอาด ปุ๊บ หนูก็เลยแบบพอได้ยินเสียงหนูก็
ไม่โอเคแล้วหนูก็เลยออกออกจากบ้านหลังนั้นกับเพื่อนค่ะแล้วก็ถามว่า
เฮ้ยทำไมบ้านหลังเนี้ยเนี่ยทำไมแบบ เขาไม่ได้บอกเราก็เลยเค้นเพื่อนค่ะถามว่าเขา

ว่าว่าบ้านหลังนี้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ครับ
แล้วเพื่อนก็แบบขอโทษป้าเขาบอกว่า

ไม่ได้ปิดบังค่ะคือแล้วคือบ้านก็น่าอยู่มาก

เนี่ย ไม่ใช่บ้านหลังนี้
หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคราวเนี้ยเขาก็บอกว่าป้าเขาบอก แต่เขา เลือกที่จะไม่บอกหนูเพราะว่าถ้าหนูรู้คือหนูจะไม่อยู่มีครอบครัวนึงอะค่ะแบบว่าเขาพา
ตัวตายในบ้านหลังนั้นห้าศพ สาเหตุเขา
สาเหตุ อ่านมานะคะ ประมาณว่าโดนไล่ที่ค่ะ แต่หนูไม่รู้ไม่รู้ว่าโดนไล่ที่อะไรยังไงนะคะ แต่ว่ารู้ว่าประมาณโดนไล่ที่แล้วก็เขาก็เหมือนเครียด
นี่ไง

น้องมนศิชานี่คือคนที่จะไปเช่าอยู่กับเพื่อน

ก็เลยเจอไงรู้ว่าโอ้มันมีประวัติแบบนี้ไง

เขาบอกว่าเพื่อนเขาอีกสามคนเนี่ย

แถววงเวียนใหญ่หลังใหญ่เช่าถูก
เขาก็ไปดูเออก็ได้อยู่
ชั้นเดือนละสี่พันเอง
ถูกแต่พอไปตรวจสอบ
ประวัติความเป็นมาของบ้านโอ้โห

จริงแล้วเขาไม่กลัวนะครับ
ไม่กลัวหรอกก็คิดว่าจะเช่าอะ

ว่าบ้านนี้มีผู้เสียชีวิตยกครัวห้าศพ

เพื่อนกลัวไหมไง ก็เลยเนี่ย โอ้โห

แต่เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยเขาจำได้
เห็นบ้าน เขาดูบ้านเลขที่เขาตกใจเลยสิเขาหุ้ย

ไม่เช่าไม่เอาดีกว่ากลัว

บ้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ชุมชนแถวนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นตึกแถว
อยู่ติดกันหลายคู่หานะฮะอยู่ในซอยเล็กนี่มีสารพระภูมิ
อยู่เยื้องกับบ้านประตูบ้านถูกเปิดอยู่นะ
ภายในบ้านมีข้าวของกระจัดกระจายนะครับบันไดบ้านขึ้นชั้นสองมีสิบแปดขั้น
โอ้โหนี่คุณกิติศักดิ์นี่นับมาเละเลยนะครับ
บรรยากาศในบ้านนี้ค่อนข้างที่จะอับมืดหน่อย
ตัวบ้านก็ค่อนข้างเก่าหน่อยนะฮะสอบถามชาวบ้านในพื้นที่
เปิดเผยว่าก็อยู่ชุมชนนี้มาหลายสิบปีแล้วนะ
ตอนที่ครอบครัวทั้งห้าเสียชีวิตในบ้านหลังนี้เนี่ย
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ามันก็มีเรื่องเร้นลับอาถรรพ์อยู่นะ
ในช่วงแรกนะครับที่ครอบครัวนี้เสียชีวิต
ในชุมชนก็หวาดภาวะกันอยู่ชาวบ้านในชุมชนก็เลยนิมนต์พระสงฆ์มา
คุณเขียนมาสอนค่ะมาทำบุญเลี้ยงพระส่วนผู้ที่เราไปถามเนี่ย
ก็ซื้อพวกเสื้อผ้ากระดาษเข้าของเครื่องใช้กระดาษ
กงเต็กอะไรมา เข้าใจว่าทางครอบครัวที่เสียชีวิต
อาจจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนด้วยก็เอามาเผาที่หน้าบ้าน
เหมือนกับอุทิศส่วนกุศลส่งไปให้ พอตกดึกคืนนั้นน่ะ
ได้ยินเสียงคนมาลากของ เหมือนกับมาลากไอ้ที่เผาไปอะ
พวกข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าแบงค์กงเต็กอะโอ้โหดังแบบครูดครูด
ลากแบบดังอย่างนี้เลยอะเออ แต่ว่าปัจจุบันนี้ยืนยันว่า
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วไม่เคยเห็นสิ่งเล่นลับแปลกประหลาด
ที่น่ากลัวอะไรแล้วเดี๋ยวฟังดูนะครับ
เราอยู่กันสุขสบายแล้ว เอา ก็ใหม่ๆอย่างที่ว่าเมื่อก่อนใหม่ๆก็เจอกันทุกลูกก็เจออย่างที่ว่าวัยรุ่นมาเกียมก็อย่างที่เคยออกข่าวไปนั่นแหละตอนใหม่ๆนั่นแหละและตอนเราทำบุญที่เราบอกว่าจะเอาทำบุญกันใช่ไหมเราก็ทำบุญกันเนี้ย แล้วที่ ที่บอกว่าใหม่ๆคือยังไง
คนจีนก็มีบ้านเสื้อผ้าของคนจีนถูกป่ะ
เราเผาให้ไงมาเผาหน้าบ้านนี่ไงครับแล้วกลางคืนเรานอนเนี่ย
คือเขาลากเหมือนให้รู้ว่าเขาย้ายของอะ
คนจีนเขาก็จะจะเป็นอย่างนั้นไง แล้วเราก็อืมรู้แล้วแต่กลัวใจ
คือลากแบบสะดุ้งอะสะดุดตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือเขารับรู้ไง
เพราะว่ามีบ้านมีเสื้อผ้ามีเงินมีทองของคนจีนไง
เพราะตอนนั้นที่เราบอกว่าเราทำตอนหลังเรามาทำกันไง
มาทำบุญซอยด้วยอะไรด้วย และตอนนั้นก็คือโอเคไม่มีอะไร
เราก็บอกว่าเรากลัวนะอย่าให้มาเห็น
แต่ก่อนนี้มีคนเคยมาเช่าไหมครับ
มีอยู่ยี่สิบวัน แต่ นานนั้น ปี ที่แล้ว เขาก็ไม่เจอยี่สิบวันแล้ว เหตุผลที่เขา ออกไป
แต่มันมีจดหมายมามาให้เขา

บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นอย่างเงี้อย่างเงี้ยอืมความจริงอะ
จดหมายมาให้ แล้วเขาก็ไม่รู้ไง
แล้วเขาก็มาให้เราอ่านพี่จริงไหม
คือถามเราไอ้เราก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
เออยักหน้า เออแล้วแล้วไอ้ไอ้
แม่มึงเล่นบอกรายละเอียดไงในนั้นในจดหมาย

ล่าสุดนี่มีคนมาเช่ายังครับผม
นี่ไงสดร้อนเนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์เขามาทำความสะอาดแล้ว

เขามาจากตรงไหนก็ไม่รู้แถวนี้เนี่ย
แต่เขาตกลงกับป้าเมื่อกี้แล้ว
อ้าวเดี๋ยวมีคนไปเช่าแล้วนะวันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้เหรอเดี๋ยวให้ติไปดู
นี่แล้วจดหมายมาบอกคนที่เคยมาเช่าปีที่แล้วอยู่ได้ยี่สิบวัน
เราไม่ดูดเสียงอะไรเลยใช่ไหม
คือทีนี้เนี่ยติเขาก็นักข่าวของเราอะนะคะ
ก็พยายามจะถามเจ้าของบ้านไงอยากจะคุยกับเจ้าของบ้าน
แต่เจ้าของบ้านบอกขอไม่ให้ข้อมูลอะไรดีกว่า

แต่ก่อนมีเห็นคนมายืนหน้าบ้านด้วยซ้ำ